ก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับเกษตรกร
เขาจะได้ทำไร่ทำนากันนะครับ

ผมบอกเลยว่าไปเจออยู่ที่หนึ่ง
มีผู้ช่วยที่แสนน่ารัก
สุดยอดจริงมาช่วยคนทำไร่ทำนาครับ

นี่คือครั้งแรกของโลกแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตผมที่เห็น
หมาดำนา ใช่คือตอนแรกคุณพูดว่าผู้ช่วย

ชาบูคือชาบูคือเจ้าหมาตัวนี้ชื่อชาบูเป็นเพศมีอายุหนึ่งขวบกับอีก๕เดือน
เป็นหมาของคุณยายบัวเรียนที่จังหวัดยะโสธร
คือช่วงนี้ช่วงปลูกข้าวชาบูเนี่ยนะไอ้หมาตัวนี้
อาสาเลยไปช่วยคุณยายที่ทุ่งนา
เอาต้นข้าวผูกไว้ที่หลังแบบนั้นแล้วก็แบกไว้ให้คุณยายแก
คุณยายก็ถือไปด้วยแล้วก็มีของชาบูไปด้วย
พอไปถึงที่ก็ปักปักปักปักกล้าต้นกล้าต้นข้าวนะครับ
โอ้โหน่ารักจริงเห็นแล้วแหม ผม
ว่าชาวนาหลายคนอยากมีไว้สักตัวสองตัว
เออหาได้ที่ไหนนะอย่างนี้เนี่ย
แล้วนอกจากนี้เจ้าชาบูเนี่ยนะฮะมันเป็นเพศเมียใช่ไหม
ถึงแม้มันจะเป็นสาวแต่มันก็เป็นสาวที่รักลูกของมัน
นี่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนในมุมที่น่ารักในมุมคุณแม่มันก็มีเหมือนกัน

คือมีเชือกผูกไว้ตรงขามันเพื่อให้มันยกไกวเปเองได้

มันรู้ภาษาจริงๆนะ
อันนี้คือเจ้ามนุษย์เนี่ยนะแซวเล่น

จริงเจ้าลูกชาบูนอนอยู่เอาหยิบลูกมา

เดี๋ยวมนุษย์ใจเย็นดูดี

ดีอันนั้นลูกอันนั้นลูก
แต่เรื่องของเรื่องเจ้าของเขาแซวเล่นเขาแกล้ง

นี่คือความน่ารักของเจ้าชาบูนะเขาบอกยังไม่หมด
เวลาคุณยายไปเก็บผักที่สวนชาบูตามไปด้วย
คาบไปแบบนี้ฮะโอ้โหมันแสนรู้จริง
ใครที่อยากจะติดตามความน่ารักของเจ้าชาบู
ก็ไปติดตามได้ที่เพจชาบูเป็นหมาอินดี้

ผมย้ำแบบนี้ว่าพิมพ์ให้ครบว่าชาบูเป็นหมาอินดี้
ถ้าคุณพิมพ์แค่ชาบูอย่างเดียว
คือรูปชาบู คือพิมพ์ อันนี้คือพิมพ์ครบ
ครบ ชาบูเป็นหมาอินดี้คุณ ก็จะ เจอเนี่ยรูป ของชาบูเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าคุณ พิมพ์ว่าชาบูเฉยๆเนี่ย หมู เอยอะไรเอยมาหมดเลยนะ นี อืม เออเออเออ เออ อุ้ย มาเป็นหม้อ เออดี่ ดีคนชอบสุนัขก็เข้าไป ดูไป ส่องเขาได้นะคุณผู้ชม ใช่ ครับ ค่ะ